แต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้

คุณสัยแบบนี้ที่จับดวงวิญญาณขังใส่หม้อ
แล้วเอาผ้าขาวขึงด้านนอกมีจริงหรือเปล่า
แต่กู้ภัยเขาบอกก็ต้องไปเอาแหละ

มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ชาวบ้านไม่สบายใจ
เนี่ยชาวบ้านเขาแจ้งเข้ามานะคะบอกว่าคุณกู้ภัยมาเอาหม้อ
คือเขาใช้เรียกเขาว่าหม้อแม่นาคนะคะหม้อลักษณะนี้นะคะ
เรื่องมองคุณสัยอะไรต่างเนี่ยนะคะไปเอามาให้หน่อย
คุณกู้ภัยนะคะชื่อว่าคุณพงศักดิ์ชุมคงค่ะ
เป็นหัวหน้าหน่วยกู้ชีพสวนหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมไป ทำทุกอย่างค่ะกู้ภัย
ช่วยคน เจ็บจัดการเกี่ยวกับศพคนตายทุกอย่าง จ้ะ
เอาช่วยตัวเงินตัวทองเข้าบ้านจับงู
รวมถึงจัดการหม้อแม่นาค กู้หม้อ

เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ

คุณกู้ภัยไปเจอหม้อดินห่อผ้าขาว

หลังจากแจ้งปุ๊บผมก็ต้องรีบไปแล้วค่ะ
เพราะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น
แล้วก็เป็นความไม่สบายใจของชาวบ้านนะคะ
พอไปถึงไปเจอหม้อดินค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำนะ
เอาขึ้นไปไปให้หลวงพ่อที่วัดทุ่งเฟ้อหน่อย
เขาก็เอาไปเอาไปให้หลวงพ่อทำพิธี
เปิดหม้อปลดปล่อยดวงวิญญาณและสิ่งชั่วร้าย
ก่อนที่พระจะเอาไปวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในป่าละเมาะนะคะข้างวัด
และหลังจากนั้นใช้มีดค่ะ
กรีดผ้ายันเปิดฝาหม้อออก
ด้านในมีผ้ายันเขียนด้วยภาษาขอม
ไปเจอเศษเทียนไขไปเจอเส้นผม
ไปเจอเศษเชือกลอยอยู่ในหม้อที่มีน้ำขุ่นเต็มหม้อเลย
พระจับหม้อดินแล้วก็ปลาไปที่โคนต้นไม้

คุณกู้ภัยที่ชื่อว่าคุณพงศักดิ์ทิ้งท้ายด้วยว่า
หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คงต้องรอติดตามผลกันต่อไป
เพราะพระได้ทุบทำลายหม้อดินหม้อนี้ไปแล้ว
จะเกิดอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าต้องรอพิสูจน์กันนะครับ
แต่หน้าที่ของผมผมทำดีที่สุด
เพื่อจิตใจของประชาชนที่จะได้สบายขึ้น
เออนี่คือกู้ภัยก็น่ารักมากนะคะ